ได้ยินอินโทรเพลงไปแล้วใช่ไหมครับนั่นคืออินโทรเพลงที่เก้าครับ
ห้าแสนรู้จักเพลงนี้ไหมครับครับ
พร้อมหรือยัง คุณแม่มีอะไรอยากบอกน้องคะ พร้อมแล้วครับ
อยากจะบอกน้องเชนว่า พอได้ไหมครับ
ถ้าทำไปแล้วถ้าผิดพลาดจะต้องรับความผิดพลาดให้ได้
ในกรณีที่ตกลงใจว่าจะทำนี่
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่เก้ามูลค่า ห้าแสน บาทน้องเชนนะครับ สู้ หรือหยุดครับ กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะ
ต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้า

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเกมโชว์หนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับ
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะร้องครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับและตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ
เป็นช่วงพิเศษนะครับต้อนรับเด็กโดยเฉพาะในตอนที่ชื่อว่านักสู้ รุ่น จิ๋ว รุ่นจิ๋ ว
จิ๋วแต่แจ๋วค่ะพิสูจน์กันมาแล้วหลายร้อยเทปเลยนะคะ
พลังใจเต็มเปี่ยมค่ะเงินก็เต็มเปี่ยมเหมือนกันค่ะ
ร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทครับ

ที่มาเหยียบเงินแสนถึงสามแสน
ณตอนนี้แตะถึงสามแสนแล้ว

มีโอกาสว่าล้านอาจจะแตก

แสนจากสามแสนก็เป็นห้าแสน

และหนึ่งล้านบาท

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
เปิดได้ตัวช่วยข้ามไปเลย
ตอนนี้รับแล้วสองแสน

สำหรับเพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาทนะครับ

สู้หรือหยุดครับ

นี่คือการตัดสินใจที่ตรงกับคุณแม่ไหม

อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ
หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ

แข็งทำไมเราถึงแบบยึดมั่นในสิ่ง
ที่เราแบบเราเราตั้ง
ใจมา ใจมันสั่งว่ายังไง
เหรอ ก็ สู้ๆทำให้ได้ค่ะ ใจมันบอกเราว่าสู้ๆทำให้ได้เหรอ ครับ ยอมจริงๆ และวินาทีนี้ก็มาถึงนะครับ
จะได้ตามเป้าจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะครับ
เพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท

ง ได้ครับ
มาพบกับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราวันนี้นะครับ

หนูน้อยผู้ไม่ยอมแพ้ขอสู้เพื่อรักแท้ของยายตา

วันนี้ก็มากับครอบครัว
ก็มีคุณตาไมค์นะครับ

เป็นไงบ้างครับคุณเชน

ตอนนี้เรามีเงินสามแสนบาทแล้วครับผม

อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่า

มองเราด้วยความวิงวอนว่า

จนทำให้เราได้มาไกลถึงขนาดนี้

สติแล้วก็ความตั้งใจของผมครับ
สติและความตั้งใจของผม

ในขณะที่เรากำลังตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
มันจะถูกหรือมันจะผิด
ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งสองแบบ

เป็นอะไรที่แบบเหมือนลอยขึ้นในอากาศอะค่ะ
จากแบบอะไรที่มันมันรัดมันหน่วงเอาไว้

เหมือนครึ่งชีวิตมันลอยขึ้นมาค่ะ
เพราะว่าจำนวนที่น้องทำให้คุณตาคุณยาย
คือเหมือนกับเหมือนกับได้ชีวิตกลับมาอีกครั้งอะค่ะ

คุณแม่วางแผนกับเงินสามแสนนี้ยังไงบ้างคะ
จำนวนเงินสามแสนนี้คือเอาไปปลดหนี้ให้ตากับยายทั้งหมดเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่มีหนี้แล้ว

ใจเบาตัวเบาไหมคะคุณตาคุณยาย

ในช่วงปลายของชีวิตได้กลับมาอยู่กันอีกครั้งหนึ่ง
มันชื่นใจและหอมหวานและมีความสุขขนาดไหนคะคุณยาย

มันเหมือนกับมีชีวิตใหม่
ก็ใกล้ฝั่งแล้วก็อยากอยู่ร่วมกันร่วมลูกร่วมหลาน
คุณแม่ครับแล้วต่อจากนี้เนี่ยวางแผนชีวิตไว้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ให้ตากับยายกลับไปอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมอะค่ะ
ตั้งใจไว้เหมือนเดิมคือเป็นลูกชาวนาตั้งแต่เกิด
ก็จะทำนาจนกว่าชีวิตจะทำไม่ได้อะค่ะ
ส่วนเราก็จะหาทุนเหมือนเดิมด้วยการที่แบบทำงานส่งไปให้พอถึงเวลาหน้าทำนา
เราก็จะลงไปเหมือนเดิมแต่จะไม่ไปเช่าที่ของเขา
คือเราพอใจอยู่ในที่ที่ของเราเพราะเราไม่มีหนี้สิน
ปีไหนฝนฟ้าอากาศดีอำนวยโชคให้เราแบบว่าทำนาได้ได้ผลิตผลดี
เราก็จะอยู่จะกินใช้แบบอย่างพอเพียงอะค่ะ
ค่ะจะไม่หาหนี้สินมาเพิ่ม
แต่ความหวังบนเวทีนี้ยังไม่ดับศูนย์ค่ะ
ความหวังที่จะมีเงินเอาไปลงทุนในผืนนาที่มีอยู่เพราะว่าตอนนี้ไม่มีหนี้แล้ว
ที่เหลือหลังจากนี้คือหาเงินทุนไปทำเกษตรพอเพียงอย่างที่ตั้งใจไว้ได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับเขาคนนี้และเพลงโจทย์ค่ะ
ตอนนี้สามแสนได้แน่แล้วนะครับแต่ว่าการแข่งขันของเรายังไม่จบนะครับ
เพราะว่าหนึ่งยังไม่ร้องผิดและน้องเชนยังไม่ได้บอกกับเราว่าหยุดเราก็จะแข่งไปเรื่อยจนกว่าจะถึงหนึ่งล้านบาทเราถึงจะหยุดแล้วให้หนึ่งล้านบาท
เราไม่ได้เปิดถึงเพลงนี้กันมานานมาก
เพลงที่เก้า เดี๋ยวนะ คุณป่าครับเพลงที่เก้าเลยนะฮะ เพลงที่เก้าแล้วครับ พูดแล้วขนลุกเหมือนกันนะครับ
เป๊กก็มองแต่ป้ายเห็นแต่ตัวเงินว่าเพลงนี้ห้าแสนแต่ลืมไปว่าเพลงที่ห้าแสนคือเพลงที่เก้า
คุณผู้ชมครับอินโทรเพลงที่เก้ามูลค่าห้าแสนบาท มาเลยครับ
นี่นะฮะอินโทรเพลงที่เก้าก็ถ้าฟังดูมันก็เผินมันก็เหมือนกับเพลงทั่วไปนะครับ
ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่ว่ามันมาอยู่เป็นเพลงที่เก้าเท่านั้นเอง
สถานการณ์นะครับตอนนี้น้องเชน ใช้ตัวช่วย ไปหมดเกลี้ยงแล้วนะครับสามตัวช่วยที่เรามีให้
ความสุ่มเสี่ยงมีค่ะมีสูงด้วยค่ะอยู่ที่ใจเท่านั้นและอยู่ที่ว่าคุ้นชินกับเพลงโจทย์เพลงที่เก้าหรือเปล่า
ได้ยินอินโทรเพลงไปแล้วใช่ไหมครับ นั่นคืออินโทรเพลงที่เก้าครับ ห้าแสน

ตอนนี้นะเป๊กพยายามชำเลืองสายตาไปที่ครอบครัวนะคะ
ทุกคนหลบตาหมดเลยนะคะ

ถ้าน้องเชนเขาตัดสินใจแล้ว

เปลี่ยนการตัดสินใจของเขาได้

บอกก่อนเลยนะว่าในทุกการตัดสินใจที่ตัดสินใจมาโดยลำพัง
โดยที่ไม่มีครอบครัวเข้ามาแทรกแทรง

แต่อย่าลืมว่าในทุกการตัดสินใจ

ถ้าผิดพลาดจะต้องรับความผิดพลาดให้ได้

แต่นะตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเชนคิดอะไรอยู่

คุณแม่คะก่อนจะเริ่มเกม

อยากจะบอกน้องเชนว่า

เวลาเขาทำงานแล้วมีคนมาพูด

ขอคุณพ่ออยากจะพูดอะไรกับน้องก่อนที่
เกมในเพลงที่เก้าจะเริ่มขึ้น

น้องพอแค่นี้ครับ

ครบสามแสนแล้วที่แบบ

นั่นแหละตรงเป้าเลย

พอได้แล้วน้องเคน

นั่งอยู่ข้างล่างคล้องพระปางห้าม

และตอนนี้นะไม่ใช่เรื่องเล่น

สำหรับเพลงที่เก้านะครับ
เพลงนี้มูลค่าห้าแสนบาท
ถ้าน้องเชนบอกว่าหยุดนะครับ

อย่างที่ตั้งเป้าเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ

เอาไปใช้หนี้ให้คุณตาคุณยาย

ถ้าร้องผิดสามแสนที่มีอยู่

เหลือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท

หรือจะหยุดครับ

หยุดครับ

ก็รับเงินที่สะสมมานะครับ

น้องเชนนะครับนักสู้รุนจิ๋วของเรา

เอาจริงนะถ้าร้องจริงร้องได้ไหม ไม่ได้

สุดท้ายก็ได้เงินไปปลดแอบความเป็นหนี้

ตัวเบาสบายใจมีความสุข

แล้วก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้
ไปตลอดจนนานเท่านาน

และที่สำคัญขอให้ลูกให้หลาน

ตั้งใจเรียนรักครอบครัว
เป็นอภิชาติบุตร

ในรายการของเรามาทำให้รู้ว่า
พลังจิ๋วมันไม่ได้จิ๋วเสมอไป

วันนี้พลังแห่งความมุ่งมั่นของเชน

ประดับไว้ในใจของเชนเช่นกัน

คุณตาไมค์คุณยายมินคุณแม่คำคุณพ่อชิน

เงินสามแสนมันมีความหมาย

ปลดหนี้ให้ยายกับตา แล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันครับ

ร้องได้ครับ มัน
มันเหมือนกับความฝันนะคะ
ภูมิใจในตัวเขานะคะ
เหมือนกับมีชีวิตใหม่

ร่วมกันร่วมลูกร่วมหลาน
สำเร็จแล้วครับ สำเร็จแล้วครับ
ขอบคุณช่องไทยรัฐทีวีแล้วก็ รายการร้องได้ให้ล้านที่ให้โอกาสของน้องเชนนะครับ
มาปลดหนี้ตากับยายได้ครับ ขอบคุณครับ
พ่อกับแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูเด็กๆ
เพราะว่าเขาทะเลาะกันพ่อของหนูไปอยู่กับครอบครัวใหม่ค่ะ
สำหรับพ่อก็อาจจะนานๆเจอกันทีแต่ยังดีที่พ่อมาหาทุกเดือนค่ะ
แม่แยกกับพ่อแล้วแม่ไปอยู่ระยองค่ะ
ก็คิดถึงนะคะถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแต่หนูก็คิดถึงแม่
หนูอยู่กับย่าสองคนค่ะ
วันสงกรานต์ที่ผ่านมาหนูนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนแล้วประสบอุบัติเหตุค่ะ
ตอนนั้นหนูมีอาการเลือดคั่งในสมอง กระดูกหน้าแตก ขาหัก
มีแต่คนบอกว่าหนูห้าสิบห้าสิบค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นลิ้นจุกปากไม่ขยับหลับไปสิบห้าวัน